ข้ามไปกันที่คู่รักยุค เก้าสิบ นี่เมื่อกี้ก็ยุค
อันนี้ก็ยุค เก้าสิบ เหมือนกันสำหรับพี่หนุ่มสอนรามเทพิทักษ์
เปิดตัวได้แบบหวานเวอร์นะคะ
ล่าสุดพี่หนุ่มได้มีการโพสต์อวยพรวันเกิด
ถือว่าเป็นการตอกย้ำความหวานเพิ่มเข้าไปอีก

ในวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบสาม มิถุนายน
พี่หนุ่มเขาได้โพสต์นะคะว่า
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันนี้ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ในวัยสี่สิบสี่ปีของพี่นิโคเทริโอ

พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าว่า

เออเขาเรียกกันชัดเจนเลยนะว่าที่รัก
สถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ให้ชัดสิ
โดยก่อนหน้านี้ค่ะพี่หนุ่มได้พาสาวนิกกี้ไปหาคุณแม่
ถูกแซวว่าเฮ้ยจะเป็นการฝากเนื้อฝากตัว
เป็นว่าที่ลูกสะพ้ายไปซะแล้วหรือเปล่า
ก็จริงจังก็บอกแล้วว่าจริงจังถึงขั้นแบบจะแต่งงาน
ใช่พี่หนุ่มเขาบอกว่าวัยเขาขนาดนี้แล้วนะ
ถ้าจะมองอีกทีไม่มองแค่แฟนแล้วมองไปถึงเรื่องการแต่งงาน

ช่วงเวลา in love ของสองนอหนุ่มและนิโคเนี่ยทำเอาพี่น้องในวงการแล้วก็เหล่าแฟนคลับชัยโยโห

ศิลปินไอดอลแห่งยุค เก้าสิบ ลงเอยกันแบบ happy ending
หากเราย้อนกลับไปที่พี่หนุ่มสอนรามเนี่ยแทบจะไม่มีข่าวเรื่องหัวใจให้ได้ติดตามกันเลยนะคุณ
พี่จอยเรลานีกับพี่หนุ่มเนี่ยพจมานใช่ไหม ถูกต้องสมัยนั้นเนาะถ้าสมัยนั้นต้องเรียกว่าคู่ขวัญไม่ใช่คู่จิ้น
ต่อด้วยพี่นุ๊กสุธิดานะและที่เป็นแฟนกันนานถึงเจ็ดปีก็คือคุณนุ้ยสุจิรานั่นเอง อันนี้จำได้
พอเลิกรากันไปพี่หนุ่มนี่แทบไม่มีข่าวคราวกับสาวเลยนะคุณ

มีเลยจริงแล้วก็พี่หนุ่มเองก็เฟสตัวออกจากวงการบันเทิงไปแบบสักแป๊บนึงด้วยเลยเหมือนกันนะคะ
มาดูฝ่ายหญิงกันบ้างทางพี่นิโคเทริโออย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าเคยผ่านชีวิตการแต่งงานมาแล้วครั้งนึง
กับร็อกเกอร์ชื่อดังแมวจีรศักดิ์ปานพุ่มจนมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนนั่นก็คือน้องทิกเกอร์นั่นเอง
จากนั้นคุณแม่หน้าเด็กคนนี้ก็มีข่าวว่ากำลังปลูกต้นรักอยู่กับหมอรุษจำเดิมเผด็จศึก หวานฉ่ำกันได้สองปีก็ปิดฉากรักไป
ก่อนจะมาเปิดตำนานรักครั้งใหม่กับไฮโซต้นเดิมพันอยู่วิทยา รักกันได้สองปีก็ล้างรากันไปนะคะครองสถานะโสดอีกครั้ง
กระทั่งมาเปิดตัวว่าคบหาดูใจอยู่กับพี่หนุ่มสอนราม ได้กำลัง ใจแบบเชียร์กันสุดๆเลยทั้งคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับด้วย อ๋อ โอ้โฮ
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสบนโลกโซเชียลรวมไปถึงวิทยุคุณ
ตอนนี้เนี่ยนะมีการขุดเอาเพลงของพี่หนุ่มสอนราม

ยุคเก้าสิบที่สำคัญนะเนคเขาออกมาแซว
ต่อเพลงระหว่างพี่หนุ่มกับพี่นิ
เวลาเขาคุยกันเขาจะตอบกันยังไง
ผลงานเป็นมิวสิกวิดีโอถ่ายร่วมกันด้วยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะออกมาเป็นแบบ

ใช่โปรโมทเขาบอกเป็นเรื่องจริงเข้าใจตอนแรกเข้าใจว่าเป็นโปรโมทเหมือนกัน เออ
แต่ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่หลายคนเชียร์มากจริง